คุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพามรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
จับกลุ่มผู้กระทำผิดสองคดีนะครับ
ไปดูคดีแรกกันก่อนเป็นคดีสาวแสบในแก๊งปลอมลอตเตอรี่
นำลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินตามร้านค้าครับ
โดยนางบุญลองช่วยสนิทอายุสามสิบแปด ปีผู้ต้องหาคดีช่อโกง
ถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าย่านมีนบุรีพร้อมให้การรับสาภาพนะครับว่า
ร่วมกับพวกอีกสี่คนก่อเหตุมานานเป็นสิบปี
มีผู้ค้าลอตเตอรี่กว่า๑๐๐รายตกเป็นเหยื่อ
เสียเงินให้กับแก๊งนี้รายละ สองหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
มีนายดำอายุประมาณหกสิบปีเป็นตัวการใหญ่ซึ่งไม่สนิทกัน
จะเป็นคนนำลอตเตอรี่ปลอมและก็บัตรประชาชนปลอมมามอบให้ย่านลังสิต
ก่อนที่จะกระจายไปหลอกเหยื่อตามพื้นที่ที่นายดำนั้นกำหนด
สูงสุดที่ไปขึ้นเงินคือ สี่หมื่น บาท
โดยได้ส่วนแบ่งจากนายดำ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ตำรวจกำลังขยายผลตามจับกลุ่มนายดำและเพื่อนร่วมแก๊งมาดำเนินคดี
พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เสียหายที่เคยถูกหลอกลวงจากแก๊งนี้
หรือลักษณะแบบนี้ให้รีบเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษยังแถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหา สิบสี่ คน
ส่งต่อหรือเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ
ใส่ร้ายรัฐบาลและเตรียมออกหมายจับอีก สิบสาม คนด้วยนะครับ
มีเนื้อหาว่าเรือเหาะก็ซื้อมาซ่อมยังจะซื้อดาวเทียมกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทมาอีก
พร้อมกับนำภาพเรือเหาะดาวเทียมแล้วก็นำภาพถ่ายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมาตัดต่อ
อกจากนี้ยังมีการตัดต่อภาพของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีอีกด้วย
ตรวจสอบพบแอดมินเพจก็คือนางวัฒนาเอฟเบสอายุ ห้าสิบหก ปี สัญชาติอังกฤษ พักอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ขอหมายจับในฐานความผิดนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษยังฝากเตือนประชาชนหากจะส่งต่อข้อมูลข่าวสารต้องศึกษา
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกับทางราชการว่าถูกต้องหรือไม่
เนื่องจากการแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนถือว่าเป็นความผิดทั้งสิ้นและมีโทษถึงจำคุกครับ